อีกหนึ่งคนโอ้โหคนนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสำหรับพระเอกลิเกขวัญใจพ่อยกแม่ยกนะคะ
รวมไปถึงเป็นพิธีกรทางไทยรัฐทีวีของเราด้วย
พี่เอชายามิดชัยก็ทำเอาบรรดาพ่อยกแม่ยกตก

หามตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อกลางดึกนะคะเมื่อวานนี้
หลังจากที่พี่เอเนี่ยเขาพยายามที่จะฝืน
แสดงลิเกธรรมประวัติสองพุทธกุมารีเดอะมิวซิคอล
ทั้งที่ตัวเองมีอาการเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน
ประกอบกับว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วย
ล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยต่อสายตรง
ไปหาผู้จัดการส่วนตัวของพี่เอเลยนะคะ
ซึ่งผู้จัดการเขาเผยว่าจากการตรวจแพทย์วินิจฉัยแล้วนะคะ
ว่าพี่เออาการก็คืออาหารเป็นพิษ
ต้องให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็นอนรอดูอาการที่โรงพยาบาล
แต่ว่าพี่เอยืนยันว่าจะมาแสดงลิเกธรรมประวัติในช่วงเย็นวันนี้
เพราะว่าไม่อยากให้แฟนคลับที่ตั้งใจมาซื้อบัตรผิดหวัง
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ
สปีริตแรงมากนะคะก็ต้องส่งกำลังใจให้พี่เอนะ
หายไวนะคะแฟนคลับพ่อยกแม่ยกเป็นห่วงมากจริง
ดูแลสุขภาพด้วย ถ้าไม่ไหวก็พักก่อนก็ได้นะคะ
เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะเข้าใจเนาะเรื่องของสุขภาพมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
ยังไงก็พักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพี่เอเอาล่ะ